ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นอุบัติเหตุนะคะที่ชนบุรีค่ะแต่เหตุการณ์นี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ
มีรถกระบะบรรทุกของนะคะเขาเสียหลักแล้วก็ไปปาดหน้า
รถกระบะที่เป็นเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถนะคะปรากฏว่าก็โดนชนแล้วรถเนี่ยเสียหลักไปชนแบรีเออร์แล้วก็พลิกเลยนะคะ
มีผู้บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถค่ะ
นี่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ สังเกตดูนะคะรถกระบะบรรทุกของอยู่เลนขวา
แล้วพยายามจะมาซ้ายแล้วรถที่มีกล้องพุ่ง
นี่ค่ะรถกระบะบรรทุกของนี่พลิกเลย
แบรีเออร์ไปชนเสาแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนี่นะคะ เห็นภาพแล้วน่ากลัว
ใช่ค่ะสภาพรถคือพังยับเลยนะคะ
หลังคารถนะคะคุณผู้ชมกดทับร่างของคนขับรถที่
พลิกนะ นายธรรมนูลหมัดยูนุอายุยี่สิบเก้าปีคือหมดสติไปเลยนะคะ
ที่หน้าที่ศีรษะมีแผลเป็นแผลชะกันเลยตามตัวก็มีแผลทั้งตัวค่ะ
คอนโซลรถหลังคากดทับร่างอยู่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมาแล้วก็พยายามปั๊มหัวใจอย่างที่เห็นในภาพ
รีบส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง ส่วนรถกระบะโตโยต้าสีขาว
ด้านหน้าของรถฝั่งขวาก็พังเสียหายยางแตกเลยค่ะ นายประสิทธิ์สำราญรื่น ครับ
ก็แสดงตัวว่าเป็นคนขับรถยืนรอให้การกับตำรวจนายประสิทธิ์บอกว่าเขาก็ขับมาตามเส้นทางปกติอะนะ
มาถึงที่เกิดเหตุรถกระบะบรรทุกของเนี่ยอยู่ฝั่งขวาแล้วขับมาเร็วเสียหลัก
แล้วมาปาดหน้ารถเขาเขาเบรกไม่ทันจริงตามคลิปภาพนี้เลยนะคะ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น นี่ค่ะตำรวจก็ต้องสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
ตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถแต่ก็ต้องรอสอบปากคำคนเจ็บก่อนนะคะ
ถึงจะสามารถสรุปสาเหตุที่แท้จริงได้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไม
รถกระบะบรรทุกของถึงเสียหลักแล้วมาปาดหน้าแบบนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้อาการยังหนักอยู่ค่ะ